หน้าเรื่องนี้กันหน่อยค่ะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังมีหญิงสาวคนนึงเนี่ย
ถูกพบเป็นศพอยู่ในรีสอร์ทแห่งหนึ่งที่มาเปิดห้องพักอยู่กับผู้ชายคนหนึ่ง
ซึ่งก็เป็นการเสียชีวิตแบบปริศนา
กลายเป็นว่าทำไมเธอถึงมาเสียชีวิตแบบนี้แล้วเกิดอะไรขึ้น
นี่เป็นภาพนะคะคุณผู้ชมคะภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะลองดูกัน
เป็นเหตุการณ์ที่ทางด้านของนางสาวกัญญาพักค่ะเธอเป็นสาวโรงงานอายุสามสิบหกปี
มาเปิดห้องของรีสอร์ทแห่งหนึ่งนะคะกับผู้ชายคนหนึ่ง
แต่สุดท้ายกลายเป็นว่าเธอถูกพบเสียชีวิตอยู่ในห้อง
ซึ่งเหตุการณ์เนี่ยนะคะก็เกิดเมื่อวานนี้ที่ผ่านมา ล่าสุดเนี่ยทางผู้สื่อข่าวเนี่ยไปที่การจัดงานศพ
ของทางด้านของผู้เสียชีวิตคุณกัญญาพักไปที่สำนักสงฆ์ตำบลวังท่าช้างที่อำเภอกบินบุรีปราจีนบุรี
เห็นว่าญาติญาติมีการตั้งศพนะคะจัดงานสวดพระพระอภิธรรมค่ะ
แล้วแฟนหนุ่มเนี่ยผู้สื่อข่าวก็มีโอกาสได้เจอด้วยแฟนหนุ่มของผู้ตายคือนายวิรยุทธ์สุวรรณประเสริฐ
คือเขาก็เป็นการคบหาแบบหลังเริ่มจะห่างหายกันแล้วแยกกันอยู่ไม่ได้อยู่ด้วยกัน
เขาเล่าแบบนี้ว่าคุณวิรยุทธ์บอกว่าตัวเขาเองกับแฟนสาวเนี่ยทำงานอยู่ที่เดียวกันก็จริงนะ
แต่ช่วงหลังเนี่ยก็ห่างกันออกไปแยกกันอยู่
เช้าวันเกิดเหตุเนี่ยพี่ชายของแฟนเนี่ยยังเห็นเลยว่าแฟนสาวผมเนี่ยออกไปทำงาน
จนกระทั่งสี่โมงเย็นตอนนั้นก็ยังมีคนเห็นเลยว่าแฟนสาวของผมอยู่ที่โรงงาน
พอหนึ่งทุ่ม ผมรู้อยู่แล้วว่าเป็นช่วงเวลาที่แฟนสาวของผมเนี่ยต้องเลิกงานในช่วงเวลานี้
ไม่มีใครพบอีกเลยจนกระทั่งไปพบว่ากลายเป็นว่าเสียชีวิตเป็นศพอยู่ในรีสอร์ทแห่งนี้
ถามว่าแล้วคิดว่าใครมาปองร้ายแฟนสาวหรือเปล่า
คุณวิรยุทธ์บอกแบบนี้ส่วนตัวคิดว่าน่าจะเป็นการฆ่าชิงทรัพย์หรือไม่
แล้วอาจจะถูกวางยาเพราะดูจากท่านอนของแฟนสาวนั้นดูผิดธรรมชาติ
ส่วนเรื่องชู้สาวผมเชื่อว่าเรื่องชู้สาวไม่น่าจะมี
บอกแบบนี้นะคะขณะเดียวกันค่ะหลักฐานกล้องวงจรปิดของรีสอร์ทอย่างที่บอกค่ะ
จับภาพคนก่อเหตุได้แต่ค่อนข้างระยะไกลนะคุณผู้ชม
แล้วก็มีกล้องวงจรปิดของเทศบาลเมืองชนบุรีด้วย
ที่จับภาพได้อ่าจุดนี้จะจับภาพได้ชัดเจนหน่อย
แต่เจ้าตัวบอกว่ายังไม่มีเวลาจะไปพบตำรวจเลย
ตอนนี้กำลังจัดการเรื่องงานในการนำศพแฟนกลับมาที่อำเภอกบินบุรีค่ะ
สาเหตุการเสียชีวิตเห็นเจ้าหน้าที่แจ้งไว้นะคะว่าน่าจะเกิดจากระบบหายใจหรือโลหิตล้มเหลวค่ะ
ผลชันการชันสูตรที่ชัดเจนเดี๋ยวต้องรออีกประมาณสองเดือน
ลองฟังเสียงแฟนหนุ่มของผู้ตายหน่อยนะคะ ตอนทำงานเจออยู่ วันนั้นเขาทำโอออกทุ่มหนึ่ง อืม พอหลังจากทุ่มหนึ่งก็คือเขาก็หายไปเลยสงสัยว่า น่าจะมีการวางยา เพราะว่า ดูจากท่านอนแล้วคือมันผิดธรรมชาติ
นี่ทางด้านของแฟนหนุ่มนะคะแต่ก็อย่างที่บอกแล้วความสัมพันธ์ของทั้งคู่หลังๆเนี่ยคือไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วก็แยกกันอยู่มาสักพักหนึ่งแล้ว
ในขณะเดียวกันเนี่ยทางด้านของคนตายเนี่ยก็มีลูกสาวคนหนึ่งด้วยอายุ ยี่สิบ ปี

ตัวเธอกับแม่จริงก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันเหมือนกัน
พักกันอยู่คนละที่แม่อยู่กับลุง

ไม่คิดจริงๆว่าแม่จะมาเสียชีวิตแบบนี้
ถามว่าแล้วความสัมพันธ์ล่ะของแม่กับนายวิรยุทธ์
ก็คือแฟนคนปัจจุบันที่บอกว่าห่างกันเนี่ยเป็นยังไง
ลูกสาวเล่าแบบนี้บอกว่าก็รู้กันมาแหละว่าเขาห่างกันจริง

แล้วเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาแม่มาเล่าให้เธอฟัง
อันนี้น่าจะเป็นข้อมูลนะคะที่ดีสำหรับตำรวจเลยแหละ
บอกว่าเลยลูกสาวเล่านะแม่บอกว่ามีคนคุณคุยกำลังคุยนะ
กำลังคุยกับคนคนนึงนะกำลังคบหาการคุยกันอยู่
แต่ตัวเธอเองบอกไม่เคยเห็นหน้าผู้ชายคนนั้น

แล้วตอนนี้อยากให้คนที่ทำเนี่ยมามอบตัวกับตำรวจ
สารภาพกับตำรวจซึ่งเธอก็รับไม่ได้ที่แม่มาตายแบบนี้
ทีนี้คุณผู้ชมค่ะเห็นบอกว่ามีทรัพย์สินของคนตายเนี่ย
หายไปก็คือโทรศัพท์หนึ่งเครื่องด้วยค่ะ

เพราะมันน่าจะมีพวกข้อความแชทต่างนานา
เดี๋ยวตำรวจน่าจะตามจับตัวได้ค่ะ ครับมาตามกัน